คุณผู้ชมฮะขับรถขึ้นดอยเนี่ยต้องระมัดระวังนะฮะ
แล้วก็ดูกำลังของเครื่องยนต์เราด้วย

คือรถคันหนึ่งขึ้นดอยไม่ไหวฮะ
และทีนี้รถมันไหลลงมาเรื่อย
ปรากฏว่าเกิดเป็นอุบัติเหตุครั้งนี้
ให้ไปดูคลิปกันนะฮะ แล้วถ้าทางจะเป็นรถเกียร์ธรรมดาด้วยนะ อุ้ยไหลอุ้ยไหล ติ๊กติ๊ก ติ๊กแล้ว เห็นไหม เนี่ยนี่คือประสบการณ์ของคน ที่ขับรถ มัน คงต้องปล่อยไหลมา แล้วมันทำไง มัน ก็ต้องลงมา อืม ขึ้นยัง ไง กู ว่ากู กันไว้ก่อนดีกว่า กลัวเดี๋ยวไหลยาว
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นตรงเนินสูง
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถคันหน้า

สองเอ๊ะหรือว่าเป็นเกลียกระปุก
เกียร์กระปุกเวลาขึ้นเนินแล้วไปจอด

มันลักษณะเหมือนไม่ได้ไหลลงมาแบบธรรมดานะ

กลายเป็นเกียร์ถอยหลังแล้วก็ไปเหยียบคันเร่ง
มันก็เลยเร่งถอยหลังมาแบบนี้เลยนะฮะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุการณ์นี้นะครับก็สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ทั้งหมดนะฮะ

เส้นทางขึ้นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะครับ
ซึ่งก็มีการเอามาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
มีคนคอมเมนต์บอกว่าตรงนี้ก็อันตรายนะฮะ
ส่งแรงขึ้นไปเจอรถทางตรงก็ต้องระวัง
เพราะว่าถ้ามาติดอยู่ตรงเนินนี้
แล้วก็ถ้าจะข้ามไปเลนส์อื่นหรือว่าจะข้ามแยกเนี่ยนะฮะ

จะอะไรนะคุณจะส่งแรงออกไปเนี่ย

หรือมันมีอะไรที่มองไม่เห็นทัศนียภาพไม่ค่อยดีนะครับ
แล้วก็บางคนบอกเอ๊ะสงสัยว่าคันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาแน่

แล้วก็มือใหม่หัดขับเกียร์ธรรมดาหรือเปล่านะครับ
สำหรับคนที่ไม่เคยไปเนี่ยเขาบอกว่าทางเข้าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วเนี่ยนะฮะ
มันมีทางที่ดีทางที่ง่ายกว่านี้สะดวกกว่านี้นะครับ
ขับเลยไปอีกนิดนึงจะมีทางเข้าที่ไม่ชันมากนะครับ
สังเกตทางเข้าอยู่ตรงที่พระท่านหันหน้ามา

แก้วจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่เลยนะฮะ
เขาบอกว่าทางเข้าตรงที่มุมที่พระหันหน้า

อย่าเข้าตรงทางเข้าข้างองค์พระนะฮะ
แล้วก็อยากเข้าตรงป้ายเล็กเช่นกันเหมือนกันนะฮะ
เพราะเป็นทางที่ร้านอาหารเขาบอกว่า
เอาไว้หลอกให้คนที่ไม่เคยเข้าไปเนี่ย
ต้องแวะร้านอาหารก่อน ประมาณนั้นนะครับอ๋อค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าอันตรายมากสำหรับคนไม่ชินเส้นทางนะ
ดังนั้นต้องศึกษาเส้นทางในการไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก่อนนะครับ
อีกคนบอกว่ารถมีทั้งเบรกมือเบรกเท้า
แต่อาจจะลมเบรกหมดหรือเปล่าเพราะว่ารถดับ
แต่ถึงรถดับเบรกมือก็ยังใช้ได้อยู่นะ
ถ้าขับแบบนี้แนะนำอย่าเพิ่งออกมาครับ

สงสารคนที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะฮะ